เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคนที่สนใจเรื่องของการเปิดโชครับทรัพย์เนี่ย
มีเสมอมีตลอดเหมือนกัน ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะครับ
เขามีพิธีเปิดโชคลาภเพื่อรับทรัพย์กันแล้วงานนี้นะคะก็ได้เชิญเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายคนมาร่วมงานกันด้วย
พิธียิ่งใหญ่มากเลยล่ะค่ะ
โหสวยงามค่ะปกติเราจะเห็นการรำบวงสวงเป็นสาวใช่ไหมคะ
แต่ภาพการรำบวงสวงที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นเป็นนุ่มเขาก็มารำบวงสวงให้กับงานนี้เหมือนกัน
นั่นก็คือให้กับพุทธาพิเศษพระพิคเนธหรือคณปตินาคาราชแสนล้าน
อยู่ที่บริเวณเทวาลัยทรัพย์นาคินค่ะ
ซึ่งเทวาลัยทรัพย์นาคินแห่งนี้ก็อยู่เลขที่สองห้าสามหมู่เก้าบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์
พิธีบวงสวงครั้งนี้นะคะจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการเปิดโชคราบรับทรัพย์นั่นเองค่ะ
ครั้งนี้นะคะได้นิมนต์เกจิชื่อดังของไทยมาร่วมพิธีมากมายนะคะ
อย่างเช่นคนดังคนนึงค่ะคืออาจารย์น็อตตำหนักปู่ใหญ่
และอีกมากมายหลายท่านที่ไม่สามารถเอ่ยน้ำได้หมดเนี่ยนะคะเพราะเยอะจริง

ใช่ค่ะก็คือเชิญมานิมนต์มาเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของพิธี
แล้วก็อยากจะให้พิธีนั้นมีความถูกต้องตามหลักความเชื่อ ครับ
หนึ่งในท่านที่เชิญมานะคะคืออาจารย์ยุทธพลค่ะก็เล่าถึงสาเหตุที่เขาได้จัดพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่
ก็เป็นเพราะว่าทางคุณยุทธพลเองเนี่ยอาจารย์ยุทธพลเองมีความศรัทธาในองค์ปู่พญานาคราช
เนื่องจากว่านิมิตหรือว่าฝันเห็นหลายครั้งก็เลยบนเอาไว้ว่าถ้าองค์ปู่อยากจะมาที่นี่จริง
ก็ขอให้องค์ปู่ให้โชคให้ลาบด้วย พอภาวนาพอขอไปแบบนั้น หลังจากนั้นก็ถูกรางวัลมาตลอดเลยนะคะ
ได้เงินได้ทองมาอาจารยุทธพลก็ลงทุนสร้างเทวาลัยทรัพย์นาคินบนเนื้อที่สองไร่
ถือว่าเป็นการถวายให้กับองค์ปู่นั่นแหละเลยเป็นที่มาคราวนี้มีความเชื่อก็แพร่ขจายไปเรื่อยนะคะเลยมีการบวงสวงทำพิธีนี้ขึ้นมา
ใครที่สนใจสามารถไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันได้
อย่างไรก็ตามเรื่องราวของการทำพิธีแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อเหมือนกันนะคะ
จะเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อหรือส่วนหนึ่งของศาสนาพุทธในส่วนใดส่วนหนึ่ง
ก็อันนี้ถือว่าให้เป็นส่วนบุคคลแล้วกัน